เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมามีข่าวด่วนครับ
เพราะว่าเพจของวัดท่าไม้เนี่ยมีการแชร์ข้อความแชร์โพสต์
ของหลวงพี่อุเทนครับแบบนี้ฮะ
พรุ่งนี้ฟังข้าพเจ้าพระยานวิกรมอุเทนสิริสาโร

เรื่องโยคีปอโยคีโรเบิร์ตจะให้เขาพูดแล้วครับ
ก็นี่ไงจำได้ไหมคะว่าที่หลวงพี่อุเทนบอกว่า
การที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะยอมพูดความจริงเนี่ย
มันต้องเกิดจากความสบายใจความไว้เนื้อเชื่อใจ
เอาเขามาอยู่ใกล้ตัวให้เขามาบวชใกล้ตัว
แล้วเขาจะสบายใจในการที่จะพูดความจริงหรือเปล่า
แต่ทีนี้เนี่ยที่ผมสนใจคือที่บอกว่าพรุ่งนี้ฟังเนี่ย
พรุ่งนี้นี่หมายถึงวันนี้หรือเปล่า
เพราะว่าโพสต์นี้โพสต์ตั้งแต่ประมาณสัก ตีห้า เออ สองชั่วโมง อ่าเนี่ยค่ะ

หรือพรุ่งนี้หมายถึงวันพรุ่งนี้ก็คือวันเสาร์
เดี๋ยวรอติดตามกันนะฮะเชื่อว่าถ้ามีอะไรมีความเคลื่อนไหว
จากทางวัดท่าไม้หรือว่าหลวงพี่อุเทนเนี่ยนะฮะ

ขณะที่คณะทุดงครับลงมาจากเขากระโจมตั้งแต่ตีหนึ่งแล้วนะฮะ
เนื่องจากเจ้าหน้าที่ซึ่งไม่ทราบว่าหน่วยไหนเนี่ย
ให้ลงมาจากเขาเพราะว่ากลัวติดโควิด แล้วก็มีตำรวจกลัวว่าโยคีปอกับโยคีโรเบิร์ตอาจ
หนีออกนอกประเทศครับ ทีมข่าวที่ไปเฝ้าอยู่บริเวณตีนเขาไม่เห็นคณะธุดงค์เดินกลับลงมานะครับนี่ภาพเมื่อเช้าที่ผ่านมานี่เองนะฮะ อ๋อ
คาดว่าทั้งคู่น่าจะนั่งรถของเจ้าหน้าที่ลงมาอีกด่านหนึ่ง
ที่พระอาจารย์อุเทนจะออกมาโพสต์เมื่อสักครู่

ส่วนการทำวัดในช่วงเช้าที่ผ่านมา
ไม่เห็นทั้งโยคีปอและโรเบิร์ตออกมาทำวัดนะครับ
เชื่อว่าน่าจะพักผ่อนเพื่อรอแถลงข่าวเก้าโมงครึ่งวันนี้ครับ